นพศูนย์หรือมีชื่อเรียกอื่นๆว่าฝักเพกาลำพุขันสลัดใด ซึ่งเป็นเครื่องโลหะประดับยอดปราง
มีรูปลักษณะคล้ายใบมีดที่นำมาติดซ้อนกันสองชั้นและสามชั้นประดับยอดด้วยใบมีดรูปพระขันอีกหนึ่งยอดรวมเป็นเก้ายอด
ยอดทรงมนต์ของพระปรางมีนพศูนย์ประดับอยู่เสมอที่ใดไม่มีเป็นเพราะชำรุดเสียหายไปทั้งสิ้น
ศาสตราจารย์โชติกัลยาณมิตรมีความเห็นว่าส่วนยอดของพุทธปรางดัดแปลงมาจากตรีศูลซึ่งเป็นอาวุธของพระอินทร์นำมาซ้อนกันสามชั้นเป็นแบบเฉพาะของไทยที่คิดขึ้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน